เอ้ยแม่ที่ว่าคือแม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่งงานเข้าสองงานเลยนะฮะ
งานแรกก็คือเรื่องของการสร้างพญานาค
ว่าพญานาคที่เห็นสองตนนี้
สร้างอย่างถูกต้องหรือเปล่าขออนุญาตหรือเปล่า
งานที่สองที่เข้าแม่เนี่ยก็คือนี่งานนี้ตำรวจอาจจะออกหมายจับนะ
เพราะตำรวจมีการตรวจสอบพบว่าอาจจะมีส่วนผัวพันกับเจ้ามือหวยออนไลน์
ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เอาเรื่องของงานแรกก่อนงานการสร้างพญานาคเนี่ยนะครับ
ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุฎพิมานที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจสพด่านขุนทศนะ
ขอให้มีการตรวจสอบการก่อสร้างพญานาคสองตนตัวใหญ่มากในพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลกุฎพิมาน
ต่อเนื่องหมู่สิบตำบลหนองบัวตะเกียดของบริษัทเครื่องลางความรวยแปดสิบแปดจำกัด
บริษัทใครครับ บริษัทแม่น้ำหนึ่งนางสาวพิรดาธนโชติจินดา
เนื่องจากทางนายกอบตบอกว่าการก่อสร้างไม่ได้ขออนุญาตนะครับ
ทีนี้ประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกุฎพิมานก็คือประหลัดมนชัยเตินขุนทศ
เปิดเผยบอกว่าแม่ของแม่ คือแม่ของแม่น้ำหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเพิ่งมาติดต่อขอข้อมูล
ขออนุญาตก่อสร้างพญานาคและอาคารบนที่ดินผืนนี้
เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลไปว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง

ซึ่งเมื่อยื่นเอกสารเสร็จแล้วก็ต้องรอให้ทางอบต.
เขาพิจารณาดำเนินการอีกสามสิบวัน
ดังนั้นนี่พญานาคที่ก่อสร้างไปแล้วเนี่ยถือว่าก่อสร้างก่อนขออนุญาต
อ๋อถ้างี้มันก็สร้างต่อไม่ได้เหรอคะ
ตอนนี้ให้ระงับการก่อสร้าง คุ้นไหมเหมือนที่ไหน
คล้ายที่บ้านลุงพล ที่บ้านลุงพลเออ
ทีนี้ครับอีกงานหนึ่งที่ผมบอกเป็นงานที่สองที่เข้าแม่น้ำหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจสพด่านขุนทศมีการเปิดเผยข้อมูลออกมา
บอกว่าตอนนี้สืบสวนเพิ่มเติมพบว่าบริษัทของแม่น้ำหนึ่ง
ซึ่งมีพนักงานกว่า ห้าสิบ คน เปิดขายวัตถุมงคล
อันนี้หลายคนรู้กันอยู่แล้วเขาเปิดขายกันเยอะเลย
วัตถุมงคลตรงนี้ที่บริษัทแม่น้ำหนึ่ง
แล้วก็มีคนที่จะต้องเข้าไปเป็นสมาชิกได้
ต้องเช่าบูชาวัตถุมงคลเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
จึงจะมีสิทธิ์เป็นสมาชิกเว็บไซต์ต่างที่ให้เลขด้วย
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้อ้างถึงการตรวจสอบ
พบว่าการกระทำดังกล่าวมีส่วนผัวพันกับเจ้ามือหวยออนไลน์
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานออกหมายจับแม่น้ำหนึ่ง
ส่วนแม่น้ำหนึ่งที่บอกไว้ว่าเมื่อวันอาทิตย์
บอกกับเราไว้เมื่อวันอาทิตย์บอกว่าจะจุดทูปให้ตัวเลขวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ก็คือเมื่อวาน สิวันนี้วันที่ สิบสี่แล้ว คือเมื่อวานนี้สรุปเมื่อวานนี้แม่ก็ไม่ได้ให้ตัวเลขนะ
ใช่ และทีนี้พอมันเป็นสองงานที่งอกที่อาจจะโดนหมายจับแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ปรากฏทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามว่าแม่น้ำหนึ่งอยู่ไหน
วันนี้อยู่ไหนยังไง ได้รับคำตอบจากคนในบ้านแม่น้ำหนึ่ง
บอกว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับมาออกรายการทีวีแต่ไม่ทราบว่ารายการอะไร
ส่วนกรณีที่เป็นข่าวงานเข้าสองงานขอให้นักข่าวรอคุยกับแม่น้ำหนึ่งเองละกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่นี่ครับไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุฎพิมานนะฮะ
ไปพบกับท่านนายกอบตกุฎพิมารนางนาธยาแสนประสิทธิ์
ซึ่งท่านเป็นคนแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจเรื่องการก่อสร้างพญานาคใช่ไหมนะครับ
คือทางนายกอบต บอกว่าได้ไปแจ้งความไว้ที่สพด่านขุนทศจริง
แล้วก็มีสื่อมวลชนเสนอข่าวไป แล้วก็กรณีเสนอข่าว
บอกว่าแม่น้ำหนึ่งอาจจะถูกออกหมายจับนั้นนะฮะ
ทางนายกอบตชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าเธอกับปลัดอบตเดินทางไปที่สภ.ด่านขุนทด
เพื่อขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ว่าการก่อสร้างพญานาคสองตนอยู่ในเขตอบตกุฎพิมาร
และยังไม่ได้ขออนุญาตการก่อสร้างอย่างถูกต้องเท่านั้น
ไม่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษในงานงอกอีกงานหนึ่ง

คืออบตดูเฉพาะเรื่องการก่อสร้างพญานาค
คือเขาไม่ได้แจ้งความแค่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฉย

ระงับการก่อสร้างพญานาค
แล้วก็แม่ของแม่น้ำหนึ่งนะฮะได้นำเอกสารมายื่นขออนุญาตนั้น

เช่นไม่มีวิศวกรในการออกแบบอีก
วิศวกรควบคุมการก่อสร้างก็ไม่มี
ทีนี้ทางผอกองช่างก็บอกให้กลับไปรวบรวมเอกสารให้ครบซะ
ซึ่งถึงขณะนี้นะทางด้านผอกองช่างเนี่ย
ก็ยังได้เอกสารใหม่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เลย
แล้วก็ตรวจเอกสารที่มายื่นใหม่เท่าที่มี
ทีนี้ต้องดูก่อนว่าครบอะไรอย่างไร
เอามาพิจารณาซิว่าก่อนหน้านี้ที่สร้างกันไปเนี่ย
มันผิดกฎผิดระเบียบอะไรหรือเปล่า
และอย่างไม่มีวิศวกรในการก่อสร้างมันอันตรายอะไรหรือเปล่า
ถ้าถูกต้องมีเอกสารมาครบก็จะอนุญาตให้ทำต่อ
แต่ถ้ามันผิดไปซะหมดก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่ง

อาจจะค้างเติ่งไว้เหมือนกรณีของบ้านลุงพล
ใช่แต่ว่าตอนนี้ต้องตามแม่น้ำหนึ่งก่อน
ไม่รู้ว่าแม่น้ำหนึ่งอยู่ไหนไปออกรายการอะไรนะคะ